ดูตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ผมกำลังจะผังเก่าอยู่ นะครับ ยังไงฮะ นี่
ถามว่าตำรวจเนี่ย ที่ได้ นะตำรวจที่ไม่ดีเนี่ยที่ได้
ตำรวจบางคนเหรอ อ่านะรายได้เนี่ย คนไทยกับคนจีนนี่เล่นต่างกัน
ยังไงฮะ เอ้าคนไทยมันเล่น คนจีนมาเล่นเป็นล้านอะ
สับเลยยาเสพติดอีกนะเท่าไหร่ บ่อนการพนันเท่าไหร่ นะครับ
คุณเห็นใบเสร็จหรือยังอะใบเสร็จใบหนึ่งสองแสนห้องหนึ่ง
สองแสนใช่ไหม อ่า อ่า อ่า ที่ที่ยานนาวาวันนั้น ตำรวจที่ นครบาลเข้าไปจับเนี่ย

ล้าน ต่อคืนนะ อันนั้นน่ะ คุณว่ามีที่ไหน
ก็แถลงนะบอกเนี่ยรายได้สามล้านต่อคืน

ผมว่ามียี่สิบสามสิบล้านต่อหมุนเวียนต่อคืนนะ
ถ้ารายได้ยี่สิบสามสิบล้านต่อคืนเนี่ยก็มีความหมายว่าโอ้โห
เดือนนึงนี่ไปกี่ร้อยล้านอะแล้วดังนั้นดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยผมถามว่า
จีนมันเล่นเป็นโต๊ะ วี ไอ พี มันเล่นตาละแสนตาละล้าน ดังนั้นตัวนี้เป็นรายได้ก็จะส่งให้
เป็นเป็นเป็นอ่า ส่งให้ข้างบนเนี่ยมันได้เยอะกว่าทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าคุณจะปราบยังไง
เวลาคุณในรายการน้อยผมเข้าใจ วิธีการปราบเนี่ยมันเป็นปัญหาระดับชาติ
ตำรวจเองจัดการไม่ได้หรอกครับต้องเข้าใจระบบตำรวจนะครับ ตำรวจ ตำรวจปราบบ่อนไม่ได้ แล้วใครจะ
อันนี้มันไม่ใช่บ่อนธรรมดา ผมต้องพูดให้คุณฟังก่อนมันไม่ใช่บ่อนธรรมดา
มันเป็นบ่อนจีนซึ่งมีรายได้มหาศาลมันเป็นสิ่งที่ยั่วยวนกับทุกฝ่าย
นะถ้าคนไทยคุณไปที่ดินแดงนะบ่อนไฮโลไฮเทค
วินมอเตอร์ไซค์เล่นแม่ค้าพ่อค้าที่ตลาดเล่นมันจะได้สักกี่ตังค์
ดังนั้นเขาจะเอาตังค์มาจ่ายคุณได้สักกี่ตังค์แต่ไอ้นี่จีนเล่น
จีนมันเล่นทีละล้านสองล้านห้าล้านเงินหมุนเวียนวันหนึ่งสิบยี่สิบล้าน
มันก็มาจ่ายคุณได้เยอะ เมื่อจ่ายคุณได้เยอะ เขา จ่ายเท่าไหร่ เขาจ่ายเท่าไหร่จากข้อมูลคุณชูวิทย์เขาจ่ายเท่าไหร่
โอ้เดือนต้องมีสิบล้าน เอาละตรงนี้คนปราบ เดือนเดือนละสิบล้าน
อย่างต่ำนะ อย่างต่ำที่เดียวนี่แหละ ที่หนึ่งนะจ่าย แล้วมันมีกี่ที่เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคุณว่าดูว่ามีกี่ที่ทีนี้การปราบเนี่ยผมถามว่า
คุณจะต้องมองไปหาใครคุณต้องมองไปหาบุคคลที่สูงสุด
ก็คือท่านนายก คนเดียวล่ะครับ นายกคนเดียวล่ะครับ
ให้นายกไปปราบบ่อนเหรอ ปราบยาเสพติดปราบอะไรหรือ เพราะงานไม่ใช่บ่อนครับ
อันนี้ไม่ใช่ครับผมอธิบายให้คุณภาคภูมิและท่านผู้ชมฟัง
อันนี้คือทุนจีนสีเทา ถูกต้องหมายถึงในโครงสร้างทั้งระบบ
นายกต้องไป ไปทลายตรงนี้เลย ไปไปปรับ ตัวทั้งโครงสร้าง
ไม่ได้หมายความว่าไปจากการบ่อนนี่มันไม่ใช่บ่อนครับ
นี่มันไม่ใช่คาราโอเกะธรรมดานี่มันไม่ใช่
มันขายมีทั้งยาเสพติดด้วย และมันไม่ใช่ที่เดียวนะครับ
ต่อไปมันจะเป็นชุมชนจีนที่เติบโตขึ้นอาชญากรรมก็จะเพิ่มขึ้น

ถ้า ถ้าถ้าฟังจากคุณชูวิทย์ในความหมายคุณชูวิทย์นะ คือนายกเนี่ยต้องเข้ามาจัดการตรงนี้เลย
ถูกต้อง เพราะว่าถ้าให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการ บ่อนเล็กบ่อนน้อย ถูกต้อง
เจ้าหน้าที่เอาบ่อนจีนดีกว่า เออ ผับยาเสพติด
อันนี้มันไม่ใช่ครับนี่มันปัญหา ถูกต้อง มันก็ยังมีตรงนี้อยู่
ถูกต้อง คุณก็จะมีนายทุนชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยทำธุรกิจสีเทาเนี่ย
ใช่ทุนจีนไม่ทำคอร์เซนเตอร์ใช่ทุนจีนไม่ทำพนันออนไลน์
ใช่ทุนจีนไหมทำนู่นนี่นั่นที่ผิดกฎหมายซึ่งต่อไปขยายเข้าไปอยู่จุดอื่นอีก
ซึ่งเกินกว่าที่จะตำรวจจะจัดการ มันก็จะไปเปิดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
เพราะว่าตำรวจเนี่ย รายได้ถูกต้อง นายกต้องไปจัดการนี้
นายกต้องไปจัดการดังนั้นข้อมูลที่ได้เนี่ยที่ผมส่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ย
ถ้าบิ๊กโจ๊กจัดการได้บิ๊กโจ๊กเป็นตำรวจนี่ครับ
บิ๊กโจ๊กก็จัดการได้อยู่แล้วมีอำนาจเป็นถึงรองพบตร.
ท่านรับปากเองถ้าจัดการไม่ได้ผมก็จะให้พี่ศรีไหมเล่นเลยอะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป